มาที่เรื่องของการไปขอโชคขอลาบก็ต้องตามคนนี้ไป
หมอไก่พอพาที่นี่จะพาไปดูเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทอง
สาธุชนเขาเดินทางไปขอพรกันเยอะแยะมากมายอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ติดตามเลยในช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มากราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ที่มีตำนานร่วมกับองค์หลวงพ่อโสธร
แล้วก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะว่าเป็นพระพี่พระน้อง

นั่นก็คือหลวงพ่อทองวัดเขาตะเข่าอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
มาถึงที่วัดเขาตะเขาทั้งทีนะคะเราก็ต้องมาไหว้หลวงพ่อทองค่ะ
ซึ่งทางวัดนะคะจะมีทั้งหลวงพ่อทององค์จริงแล้วก็องค์จำลองให้เราได้ไหว้กันค่ะ
แต่ก่อนนะคะหลวงพ่อทององค์จริงค่ะท่านจะอยู่บนเขานะคะ
ทางวัดค่ะก็เลยมีการอัญเชิญนะคะหลวงพ่อทองค่ะ
มาไว้ที่สาราการประเรียนแห่งนี้ให้เราได้กราบไหว้บูชากันค่ะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้ามาไหว้หลวงพ่อทองกันเลยนะคะตามมาเลยค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะหลังจากที่เราค่ะมาที่วัดเขาตะเขาแห่งนี้นะคะ
นั่นก็คือการมากราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อทององค์นี้นั่นเองค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าองค์หลวงพ่อทองเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาขอพรองค์หลวงพ่อทองกันเลยนะคะ

หลังจากที่เรานะคะทำการกราบหลวงพ่อทองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ว่าองค์หลวงพ่อทองค่ะจะมีประวัติความเป็นมาและปฏิหารยังไงนะคะ
เดี๋ยวต้องถามจากพระคุณเจ้าค่ะ ผ่านไป
ไม้แล้วมันอยู่ก็เลยลงไปงมพองมปุ๊บเนี่ยไปเจอพระพุทธรูปสององค์องค์หนึ่งนั่ง องค์หนึ่งยืนองค์นั่งก็หลวงพ่อ
องค์ยืนของพ่อบ้านแหลมนำมาไว้บนยอดเขาตะเขาอดีตเจ้าวาดองค์ก่อนนะอาราธนาหลวงพ่อจากบนยอดเขาเนี่ยมาอยู่มาอยู่ใน
ก็มีสาเหตุที่จะต้องย้ายเกิดมีไฟลุกท่วมองค์หลวงพ่อ
ให้ทองให้ทองคำเปลวที่ปิดองค์ท่านละลายออกมา
แล้วก็ปรากฏรูปอิงของหลวงพ่อ
ก็เป็นลักษณะปางมานิชัย
ถ้าพูดในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อทองนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าองค์ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าในสมัยก่อนค่ะเคยมีชาวบ้านนะคะ
ปิดทององค์หลวงพ่อทองจนมองไม่เห็นเลยค่ะว่า
หลวงพ่อท่านนะคะเป็นพระปางอะไรเหมือนกับในรูปนี้เลยค่ะ
แต่ภายหลังนะคะเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ขึ้นมาค่ะ
ก็เลยทำให้ทองที่หุ้มอยู่บริเวณองค์ท่านนะคะหลอมละลาย
จนทำให้เห็นเนื้อในนะคะว่าท่านเป็นพระปางมารวิชัยนั่นเองค่ะ
หลวงพ่อทองเนี่ยถ้าถ้าบนจะศักดิ์สิทธิ์สมัยก่อนนี่ก็ก็เรียกว่าบนบวช
คือคำขอเป็นจริงแล้วก็มาแก้บน

แล้วถ้าสมมติว่าญาติโยมที่เขาอยู่ไกลค่ะอยู่ต่างจังหวัด

เขาสามารถที่จะขอพรยังไงได้บ้างคะ
เขาเรียกว่าจุดทูปเก้าดอกกลางแจ้ง
คือหมายถึงว่าอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านก็ได้ใช่ไหมคะ
อืมแบบนี้ก็คือถือว่าจะได้ผลเหมือนกัน
ได้ผลนะกลางทะเลยังได้เลยเขาว่า
บนได้ทุกที่ แต่เวลาแก้บนต้องมาแก้ที่บนได้ทุกที่
และด้านหลังหมอไก่นี้นะคะก็คือวิหารหลวงพ่อทองหลังใหม่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนะคะมาไหว้หลังจากช่วงเดือนมกราคมนะคะ
หลวงพ่อทองท่านจะมาอยู่ที่วิหารหลังใหม่หลังนี้เลยค่ะ
กราบหลวงพ่อทองเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวหมอไก่จะพาคุณผู้ชมค่ะ
ขึ้นเขาตะเขานะคะไปไหว้หลวงปู่หมอค่ะ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะคะ

ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะการจะขึ้นลงที่เขานี้นะคะ

เพราะว่าที่วัดนี้นะคะเขาจะมีรถลางค่ะ

บริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดนะคะ

พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยก็คือหลวงปู่หมอใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจว่าท่านมีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ
พอวันเวลาผ่านไปความเจริญมันมากขึ้น
ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อก็รู้ไปยังชาวบ้านมากขึ้น
ก็มีคนมากันมากขึ้นมากขึ้นก็เลยไม่สะดวก

ถ้าจะอาราธนาหลวงพ่อลงมาจากยอดเขามาไว้ที่โบสถ์นี่
มันน่าจะดีแล้วก็ให้ความสะดวกกับชาวบ้าน
พอรัตนาหลวงพ่อลงไปปุ๊บ

หลวงพ่อทองนั่นแหละเป็นแบบแล้วก็ หล่อขึ้นมา
ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
คนส่วนใหญ่อะค่ะที่เขามาขอพรเนี่ยเขามาขอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ
ก็ส่วนมากจะมาขอเรื่องเรื่องยา
มากกว่า ยาแก้กับสมุนไพร ยา

ขอให้เป็นยารักษาโรคของลูกช้างลูกไม้หาย
พอหายเข้าจริงก็อู

ก็เลยเป็นที่มาของหลวงพ่อปู่หมอ
เรียกทั้งหลวงพ่อหลวงพ่อปู่รวมกันไปเลยนะ

เราได้กราบทั้งหลวงพ่อทองแล้วก็หลวงปู่หมอค่ะ

ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ